คนถามเยอะว่าเออตกลงก้าวไกลเพื่อไทยจะเอายังไง

วันนี้เนี่ยน่าจะเป็นภาพที่ปรากฏให้เห็นอย่างชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าคุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยอาจจะบอกว่านี่บอกไม่รู้ครั้งที่ห้าร้อยเท่าไหร่แล้ว

ดิวลลับนี่เยอะเหลือเกินในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา
ไม่มีแล้วดิวลลับเนี่ยมันมีแต่ดิวรักแล้วค่ะ

ผู้ชมครับวันนี้เวทีแปดพักร่วมรัฐบาลซึ่งต้องบอกว่าเป็นว่าที่นะ

รัฐบาลใหม่ที่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะเข้ามาทำงานนี่ฮะ
วันนี้ก็นัดเจอกันอย่างเป็นทางการใช้สถานที่ที่พักประชาชาตินะฮะ
ทางพักเก้าไกลบอกว่าก็ให้เกียรติทางอาจารย์วันนอร์

ในฐานะที่มีความอาวุโสมากที่สุดละในแปดพัก
เดี๋ยวจะเวียนไปเรื่อยในการพบปะกันนะฮะ
วันนี้เอาทางพักประชาชาติก่อนที่ทำการที่นี่ก่อนนะครับ

หัวข้อก็คือการจัดทำนโยบายรัฐบาลร่วมกัน
การจัดตั้งคณะทำงานในช่วงเปลี่ยนผ่านร่วมกัน

แต่วันนี้ไม่มีเรื่องประธานสภานะ
ใช่ค่ะคือเขาคุยกันแต่ยังไม่เคาะออกมา
บอกว่าเดี๋ยวจะหารือระหว่างทางเพื่อไทยกับก้าวไกลกันเอง

ท่านผู้ชมครับหลังจากที่เสร็จสิ้นการหารือในวันนี้นะครับ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
วันนี้ก็แถลงนะครับบอกว่าที่ประชุมเนี่ยมีมติร่วมกัน
ว่าจะจัดตั้งคณะกรรมการประสานงานช่วงเปลี่ยนผ่าน
โดยมีตัวคุณพิธาหัวหน้าพักเก้าไกล
ที่ได้สอสอเยอะที่สุดที่เป็นแกนนำนี่แหละเป็นประธาน
แล้วจะมีตัวแทนแต่ละพักที่มาร่วมอยู่ในกรรมการด้วย
นะฮะนี่นะฮะแต่ละพักนะครับที่ส่งตัวแทนมา
ของก้าวไกลก็มีคุณสิริกัญญานะ
ที่เป็นรองหัวหน้าพักนี่นะฮะ
เพื่อไทยก็มีดรเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับ
แล้วก็มีทางนาวาอากาศเอกอนุดิตนาคอนทัพนะครับจากไทยสร้างไทย
มีทางเสรีรวมไทยคือคุณวิรัตนะฮะคุณกันวีสืบแสงจากพรรคเป็นธรรม
แล้วก็มีพักเพื่อไทยรวมพลังก็คือคุณวัศวรรษพวงพรศรี
คุณชวริตขจรพงศ์กิรติเป็นตัวแทนจากพรรคพลังสังคมใหม่นะครับ
คณะกรรมการชุดนี้เนี่ยจะนัดประชุมกันอีกครั้งวันที่หกมิถุนายนนะครับ
ซึ่งครั้งหน้าจะไปประชุมที่ที่ทำการพักเพื่อไทยบ้าง

แล้วที่ประชุมยังมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาอีกเจ็ดคณะนะฮะ
เขาบอกคณะทำงานเนี่ยจะเป็นไปตามนโยบายของพักร่วมทั้งแปด
ตั้งคณะทำงานให้ครบ ยี่สิบสาม คณะเลยเพื่อผลักดันนโยบายในแต่ละเรื่องนะฮะ
อย่างเช่นเรื่องค่าไฟฟ้าเรื่องค่าน้ำมันดีเซลเรื่องพลังงานเรื่องภัยแรง
เรื่องเอลนินโย เรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูล
คุณพิทายืนยันว่าทุกพรรค ทำงานร่วมกันด้วยดีนะครับ ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลที่ยังตกลงกันไม่ได้จะไม่เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาล
เพราะทุกเรื่องที่หารือกันจะยึดประชาชนเป็นตัวตั้ง ส่วนเรื่องการทำงานณขณะนี้
กกตประกาศผลการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เหลือเพียงการรับรองสสอย่างเป็นทางการเท่านั้น
ซึ่งคุณพิธาบอกว่าหวังว่ากกตเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานในการรับรองผลอย่างเป็นทางการ

คณะทำงานต่างๆจะนำไปสู่การหาทางออกร่วมกันของทุกพรรค
ในการแก้ไขปัญหาของประเทศในประเด็นต่างๆ เพื่อที่จะกลั่นกรองออกมาเป็นนโยบายร่วมกัน
ในการแถลงต่อรัฐสภา และนำไปปฏิบัติในฐานะฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติต่อไป
ต้องขอยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าการทำงานของเรานั้นเป็นไปได้ด้วยดี
และเราจะสามัคคีกันเพื่อที่จะตั้งการทำงานนะครับในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
โดยการจัดสรรตำแหน่งในฝ่ายบริหารจะเกิดขึ้นภายหลังจากการทำงานร่วมกัน โดยยึดวาระของการทำงานเพื่อประชาชนเป็นตัวตั้ง
ส่วนตำแหน่งประธานสภาพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจะพิจารณาร่วมกัน โดยเรายืนยันครับว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาล
ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนต่างก็หวังว่ากกตจะใช้เวลาไม่นานในการรับรองสสซึ่งจะทำให้ความสามารถในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นั้นเกิดขึ้นได้โดยเร็ว
พื่อให้พวกเราเข้าไปบริหารผลักดันวาระต่างๆ เพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนคนไทยต่อไป
ทีนี้คำถามก็คือก่อนจะเป็นรัฐบาลอย่างสมบูรณ์แบบต้องมีนายกก่อนนะฮะ

ต้องไปโหวตนายกให้ผ่านก่อนในที่ประชุมรัฐสภาสสสวสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
ซึ่งตอนนี้ก้าวไกลต้องการอีก หกสิบสี่ เสียงนะฮะจะเป็นจากสสหรือว่าสวก็ได้ในการโหวตหนุนให้คุณพิธาเป็นนายก
โดยเฉพาะการไปเจรจาขอเสียงจากทางสวเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
เรื่องนี้คุณพิธาบอกว่ายังมีการเจรจากันอยู่นะฮะ
แต่ทีนี้วันนี้คุณสมชายแสวงการหนึ่งในสองร้อยห้าสิบสวออกมาให้ข่าว
บอกเนี่ยตอนนี้สวเนี่ยถูกตามข่มขู่กดดันนะ
ว่าต้องโหวตให้คุณพิทาต้องโหวตให้คุณพิธา

นี่คุณพิธาออกมายืนยันนะครับวันนี้บอกว่าไม่มีนะฮะ
ทางก้าวไกลไม่มีการไปข่มขู่กดดันสวและที่ผ่านมามีคณะเจรจาไปพูดคุยกับสว
ซึ่งทิศทางที่ออกมาถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี
การที่วุฒิสภาจะโหวตให้พวกเราเนี่ยมันไม่ได้โหวตให้พิธาครับ
มันโหวตให้การในการรักษาระบบแล้วก็รักษาฉันธามติจากพี่น้องประชาชนคนไทย
ทั้งที่ที่ได้เลือกหรือไม่เลือกก็แล้วแต่แต่ว่ามันเป็นเรื่องการของการรักษาระบบไว้นะครับ
ในส่วนของว่ามีการคุกคามหรือไม่นี่ผมยังไม่เคยได้ยินนะครับ
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเนื้อหาของการแถลงข่าวเนี่ยมาจากทางฝั่งไหน
แต่ก็อย่างที่บอกว่าหมดเวลาที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ
ถ้าเป็นทางฝั่งของพวกเราทั้งแปดพรรคเนี่ยก็ยืนยันว่าเป็นการพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลด้วยการรับฟังนะครับ
แล้วก็พอเราฟังกันมากขึ้นก็จะรู้ว่ามีเรื่องประเด็นอะไรที่ติดอยู่บ้าง
ทางฝั่งของเราก็จะได้อธิบายให้ สิ่งที่อาจจะเป็นสิ่งที่เข้าใจผิด
อาจจะเป็นสิ่งที่มาจาก บางทีก็เป็นสิ่งที่มาจาก fake news เลยก็มี
จริงแล้วตอนแรกเลยนักข่าวของเราที่ไปตามทำข่าวตั้งแต่ช่วงเช้าใช่ไหมคะ
บอกว่าเหมือนหมอชนน่านจากภักดิ์เพื่อไทยดูน่าเครียดนะก่อนจะเข้าไปคุยกัน
แต่พอคุยกันเสร็จออกมามันไม่มีความเครียดหลงเหลืออยู่เลยค่ะ
เพราะมีแต่รอยยิ้มมีแต่ภาพการจับมือกอดคอ
ประกบมือเป็นรูปหัวใจและมินิฮาร์ด

โดยเฉพาะประโยคที่คุณหมอชนน่านหัวหน้าพักเพื่อไทยพูดนะคะ
ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ประโยคนี้มันมีความหมาย มากจริง นะคะ ฝัน ไม่ฝัน
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนิดนึงค่ะ เน้นย้ำนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เน้นย้ำไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปครับเพื่อเป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชนให้ได้ครับ

ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
เพื่อเป็นรัฐบาลของพี่น้องประชาชน แล้วก็มี เสียง ปรบ มือ เน้นย้ำนะครับไม่ ว่าอะไรจะเกิด ขึ้น
นี่นะคะคือคุณหมอชนน่านเนี่ยกอดคอกับคุณพิธา

แสดงถึงการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว
กอดคอกันจับมือกันคือจับมือกันหลายรอบมากค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดร

คือยังไม่ได้เคาะออกมาจากการหารือกันในครั้งนี้นะคะ
แต่คุณพิธาก็ยืนยันว่าการทำงานเป็นไปด้วยดี
คือตั้งใจจะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเท่าที่เป็นไปได้
เรื่องของการจัดสรรตำแหน่ง ขอหลังทำงานร่วมกันนะ
จะยึดวาระการทำงานของประชาชนเป็นตัวตั้ง
เรื่องตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัษฎรเดี๋ยวเพื่อไทยกับก้าวไกลจะไปหารือร่วมกันนะคะ
จุดประสงค์เดียวกันก็คืออยากจะบริหารงานเพื่อพี่น้องประชาชน
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการรับรองผลของกรกตด้วยใช่ไหมคะ
เชื่อว่าน่าจะไม่นานฟังเสียงคุณพิธาเพิ่มเติมประเด็นนี้นิดนึงค่ะ
เรื่องตำแหน่งประธานสภาก็อย่างที่พูดคุยนะครับว่า
จะให้เป็นเรื่องของทางพรรคเพื่อไทยกับก้าวไกลแล้วก็ให้ได้
เวลาที่เร็วที่สุดและเหมาะสมที่สุดอย่างที่ได้ตอบทางอ่า
ผู้สื่อข่าวทางฝั่งซ้ายไปแล้วนะครับว่าจะให้บอกว่าต้องเสร็จภายในวันเวลา
อย่างนี้ผมคิดว่ามันไม่เหมาะสมแต่ก็คงคิดว่าเหมาะสมว่า
กฎหมายบอกไว้ว่าอะไรกรกตบอกไว้ว่าอะไร
และต้องเร็วที่สุดเพื่อที่จะได้ให้เข้าสู่กระบวนการที่จะตั้งรัฐบาลชุดที่ สามสิบ
ในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ คุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ย้ำอีกทีนะคะ
ก็คือตรงกับที่คุณพิธาพูดนั่นแหละค่ะคุณหมอชนน่านบอกว่าในนามของพรรคเพื่อไทย
ยืนยันตามคุณพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบได้แถลงไป คือคณะทำงานของเราเนี่ย
เบื้องต้นมีข้อตกลงร่วมกันที่ชัดเจนทั้งสองพรรคก็คือก้าวไกลและเพื่อไทยจะพิจารณาร่วมกัน
ไม่คำนึงถึงโคต้า ไม่ให้เกิดปัญหาอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาล
และไม่เกิดข้อขัดแย้งหรือความแตกแยก เรามัดกันแน่นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เราเองต้องการให้ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรเป็นผู้ที่สนับสนุนการเลือกนายกรัฐมนตรี
ให้เกิดการทำงานร่วมกันระหว่างก้าวไกลและเพื่อไทย ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะทำความฝันและความหวังของพี่น้องประชาชนให้บรรลุในสิ่งที่ต้องการ
นั่นก็คือรัฐบาลฝ่ายเสรีประชาธิปไตยที่ปิดกั้นอำนาจไม่ชอบธรรมฟังเสียงคุณหมอชลน่านค่ะ
ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยทั้งสองพรรคเราจะพิจารณาร่วมกัน ไม่ได้คำนึงถึงไม่ว่าจะเป็นโควต้าของพรรคใดพรรคหนึ่งนะครับ
อันนี้คือข้อตกลงเบื้องต้น ว่าเราจะพิจารณาร่วมกัน และจะไม่ให้เกิดเป็นปัญหาอุปสรรคต่อการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันของพวกเราทั้งแปดพรรคนะครับ
โดยเฉพาะก้าวไกลและเพื่อไทย เราเองต้องการให้ตำแหน่งประธานสภาเนี่ย
เป็นลักษณะการสนับสนุนการเลือกนายกรัฐมนตรีให้ได้ ไม่เป็นอุปสรรค ต่อการจัดตั้งรัฐบาลและการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ
และก็ให้ความมั่นใจว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
หวานไหมหวานไหม คุณผู้ชมตอบหน่อยค่ะ
ต่อคุณหมอชนน่านหน่อยค่ะว่าหวานไหมหวานไหม แถวบ้านผมบอกหวานเจี๊ยบเลยฮะ
แค่สายตาที่มองกันก็หวานมาก เราก็เลยให้ฟังประโยคนี้หลายรอบนิดนึงนะคะ หวานเจี๊ยบเลยฮะ
เพราะว่ามันสำคัญทีนี้คุณหมอชนน่านก็ย้ำจุดยืนของพักเพื่อไทยสามข้อค่ะ
หนึ่งก็คือสนับสนุนคณะกรรมการประสานงานระยะเปลี่ยนผ่าน
คาดหวังคือนโยบายที่ดีที่สุดนั่นคือเป้าหมายสูงสุดของพวกเรา
สอง การจัดสรรตำแหน่งต่างๆพรรคเพื่อไทยยืนยันว่า
แบ่งงานกันตามวาระงานเป็นหลักนะคะตามความรู้ความสามารถ
ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนกระทรวงไหนก็ตาม

ดิวล้วงดิวลับอะไรเนี่ยเพื่อไทยขอยืนยันว่า
จะเปลี่ยนให้เป็นดิวรักให้หมดเลยเพื่อรัฐบาลของพี่น้องประชาชน
เรื่องที่สามสุดท้ายครับ
ดีลล้วงดีลลับอะไรต่างๆเนี่ยพรรคเพื่อไทยยืนยันนะครับ
เราจะเปลี่ยนเป็นดิวรักให้หมดครับ
เราจะเปลี่ยนเป็นดีลรักให้หมดเพื่อ รัฐบาลของพี่น้องประชาชนครับ
เอารักกันขนาดไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพนี้ค่ะ
ช่วงท้ายของการแถลงข่าวนะคะ
อย่างที่บอกค่ะมีการประกบมือเป็นรูปหัวใจ

ถ้าไม่ได้ประกบมือกับใครก็มือเดียวเป็นมินิฮาร์ดได้เห็นไหมคะ
ยิ้มแย้มมากชื่นมื้นจริงค่ะ
นี่นะคะก็ทุกพักการเมืองก็ยิ้มแย้มกันแบบนี้